เรื่องแรกของเรา เรื่องอะไรกันดี ค่ะ
เราจะบอกกันเลยนะครับว่ากระทู้หน้าอ่านที่ทีมงานเขาเลือกสรรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมคงทราบดีนี่คือเว็บบอร์ดคุณภาพของเมืองไทย
มีผู้คนเข้าไปพูดคุยกันมากมายเป็นระดับประเทศ
เขาต้องใช้ว่าเป็นชุมชนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี

ถ้าเกิดมาเมืองไทยนี่ต้องคารวะวันฉัตรพดุงรัฐผู้สร้างเว็บไซต์เลย
เอาละวันนี้เ ขามีการสรุปกันแล้วนะครับว่ามีกระทู้ไหนบ้าง ค่ะ
สรุปมา สิบ แต่เราจะเล่าให้ฟัง ห้า กระทู้
จะเป็นกระทู้โดนใจคุณหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สามต่อเนื่องแล้วอุ๊ยหลุด
หลุดหลุด เริ่มในกระทู้แรกเลยนะครับ อืม
รวมเรื่องน่ารู้ สิบ คำถามที่กัปตันโดนถามบ่อยมาก อ๋อ
เป็นภาพจริงนะครับจากห้องนักบินรู้ไว้เป็นประโยชน์มาก
นี่คือชื่อกระทู้นะครับที่คุณเทิร์นเจ็ตไรเดอร์
เป็นเหมือนกุญแจไขข้อข้องใจได้แบบหมดจดนะครับ

มาให้ความรู้กับคนอ่านชนิดไม่มีกั๊ก
เช่น เครื่องบินเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เหมือนกับรถหรือเปล่า
เครื่องบินมีเยอะแยะทำไมถึงบินไม่ชนกัน
ตอน take off หรือ landing อันไหนมันยากกว่ากัน
พูดเลยว่ากระทู้นี้เลอค่า
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่คนเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ

นานทีจะมีกัปตันใจดีมาเผยแพร่แบบนี้

ถึงเราขึ้นเครื่องบินบ่อยเราก็ไม่ได้เข้าไปใน cockpit หรือห้องกัปตันนะ

ใช่กระทู้ถัดมาอันนี้เก๋ไม่เบาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ากระทรวงนี้บอกว่าแม่ผมเกษียณไปเป็น backpacker

ใช่หรือว่าเป็นชาวไทยที่แบบแบกเป้น้อยๆ พกเงินน้อยๆ

ถูกต้องเป็นข้าราชการ
ซึ่งลูกชายก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า
หลังคุณแม่เกษียณอายุเนี่ยก็ได้มีชีวิตฮิปสเตอร์
เป็นคุณแม่วัยเกษียณนะคะอยากลองใช้เดี่ยวเป็น backpacker มือสมัครเล่น
ก็มาตีแผ่เรื่องราวสนุกสนานเลยล่ะมีภาพสวยด้วยนะคะ
แล้วคุณจะรู้ว่าอย่าปล่อยให้อายุเป็นอุปสรรค
ในการเปิดหูเปิดตาเราสู่โลกกว้างใบ
เยี่ยมจริงๆฮะอีกหนึ่งกระทู้สุดยอดนะครับที่หลายคนเอาใจช่วยลุ้นกันค่ะ
โดยคุณสมาชิกหมายเลข หนึ่ง ห้า แปด ห้า สาม สี่ หก นะนี่ก็เรียกเป็นบัตรผ่านนะฮะ
ที่ออกมาบอกเล่าความทรงจำสีเทาที่เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ไม่อยากให้ใครเลียนแบบ กับการมีชีวิตเป็นนักโทษนอนคุกในสหรัฐอเมริกา สอง วัน สาม คืน ใช่
คือเขาถือว่ามีความผิดเพราะว่า พนักงานไม่มีสิทธิ์ไปแถมของแต่ไปแถมของให้ โดนจับเลยติด ค่ะ นั่น เป็นเรื่อง
ใช่ ขอบคุณมากที่กระทู้นี้เป็นหนึ่งใน สิบ กระทู้ฮอต ผมจะอ่านก่อนเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเลย
จะได้เป็นอุทาหรณ์เพราะผมไปบ่ายนี้แล้ว

ผมจะไม่แถมของที่นั่นเลยครับ แต่ซื้อ

อีกหนึ่งกระทู้ค่ะ รีวิวมหากาพย์ไข่ไก่ โอ้โห ช่างคิดจริง ๆ ชาวพันทิป บอกว่าเพราะไข่ไก่มันไม่เหมือนกันจริง ๆ นะ
เป็นกระทู้ที่ตั้งขึ้นโดยสมาชิกหมายเลข สอง สาม เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ
เมื่อเรื่องง่ายใกล้ตัวอย่างเรื่องไข่กลายมาเป็นวาระแห่งชาติ
รีวิวนี้เนี่ยเจ้าของกระทู้เขาก็เข้าใจสรรหาไปซื้อไข่กว้านมาทุกยี่ห้อเลยในท้องตลาดนะคะ
แล้วก็มาต่อยเปรียบเทียบมาทำเรื่องราวต่างๆ จน ชาวเน็ตนี่ก็สุดยอดจริงๆทุกรูปแบบขนาดนี้ อื้อฮือ

ค่ะ ต่อ ไข่ไข่นี่ต่อยกันเลย ตอกก็ พอ
ส่วนกระทู้ที่เหลือนะครับ เช่นเราจะแต่งงานกันรีวิวงานแต่งแบบสุดแซ่บนะครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวใน สาม โลก โอ้โห
ถือเป็นกระทู้งานแต่งที่แซ่บที่สุดแห่งปีนะครับ คนชอบอ่านกันมาก
จริงๆต้องบอกว่ากระทู้ดีๆเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเรื่องราวน่าสนใจอย่างเดียวนะฮะ ใช่ค่ะ
ลีลาการเขียนทักษะในการใช้ภาษา อันนี้เป็นผลมากๆนะครับ ใช่
ก็เรื่องของรูปด้วยนะคะ ก็งานแต่งนี้เขาบอกเป็นงานแต่งที่เป็น eco สุดๆ low cost สุดๆ นี่
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจัดเองทุกอย่างตั้งแต่การ์ดงานแต่งชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวฉากหลังต่างๆนะคะ
อีกหนึ่งกระทู้ค่ะ กระทู้โชว์รูปอาหารที่ผมทำให้คนด้อยโอกาสกินอยู่ทุกเดือน
เป็นสุดยอดกระทู้รวมสารภาพรวมภาพสารพันอาหารนะคะซึ่งก็ตั้งใจทำแบ่งปันมื้ออร่อยให้กับผู้ด้อยโอกาส
ต้องบอกว่าแต่ละจานจัดเต็มแล้วก็น่าทานมากเลย
โอ้โห เกือบล้นเลยทีเดียวนะ ต้องยอมรับนะว่าสมาชิกพันทิปนี่มีอาชีพที่หลากหลายจริง
แล้วก็ยังมีกระทู้การอ่านงบการเงินแบบง่ายมาก
นี่ทำเป็นการ์ตูนสวยงามเข้าใจง่ายนะคะ
แล้วก็ยังมีกระทู้เบื้องหลังภาพรวมทุกขั้นตอนกว่าจะได้ภาพสวยตอนที่หนึ่งด้วย
ส่วนกระทู้จากพ่อครัวมาเป็นสจวตและกำลังแปลงร่างเป็นจุดจุด
จุดโอ้โหอันนี้ก็สร้างความสงสัยให้คน
นี่ตั้งหัวข้อกระทู้น่าสนใจไหม
เหมือนคลิกเบสนะให้คลิกไปอ่านต่อว่าจุดจุดจุดนี่
มันคืออะไร คลิกด่วนนะคะ และกระทู้สุดท้ายค่ะ ดีนะไม่เติมแล้วคุณจะต้องอึ้ง ข นาดนั้นเลยทีเดียว
ใช้คำว่าทั้งหมดนะทั้งปีนี่ผมว่าน่าจะเป็นแสนกระทู้นะ เยอะมาก ค่ะอืม
เพียงแต่ว่า สิบ กระทู้ที่ดีที่สุดเขาเลือกให้คุณอ่านแล้ว
คุณจะได้ไม่ต้องอ่านทั้งหมดไปเลือกจุดที่มันเรียกว่า